รถคือปกติรถยนต์ชนคนตายเข้าใจได้
เหตุการณ์นี้คนขับเครื่องบินลำนี้เป็นน้องภรรยา
น้องซ้อตายเหรอของคุณเนวิน
เป็นน้องภรรยาของคุณเนวินชิดชอบ
แต่เหตุจริงเกิดตั้งแต่ช่วงค่ำ
ตุลาคมที่ผ่านมาสนามบินเอกชนแห่งหนึ่ง
อยู่ตะบนป่าศักดิ์อำเภอเมืองลำพูนจังหวัดลำพูนครับ
นายสิทธิเดชแซ่ลีอายุห้าสิบเอ็ดปี
เสียชีวิตที่ลานลานบินตรงนี้สภาพศพเนี่ยขาดกลาง
คำว่าขาดกลางคือเอวฮะเอวตรงกลางเลย
เหมือนมีมีดใหญ่มาฟันตุ๊บครึ่งบนครึ่งล่าง
แตกกระจายและในที่เกิดเหตุเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็มีเขาเรียกนะหูฟังหูฟังเวลาวิ่งออกกำลังกาย
เจอตกอยู่ด้วยครับเหตุการณ์สลดครั้งนี้เนี่ย
ไม่ใช่รถชนแต่เป็นเครื่องบินชน
เป็นเป็นตระกูลที่เครื่องบินความเร็วค่อนข้างสูง ค่ะ
กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่พอทีเข้าไปเติมเทอร์โบ
เทอร์โบเนี่ยสี่ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงคุณไม่ต้องตกใจฮะ
ความเร็วคือข้างบนแต่พอมาข้างล่างเหมือนรถยนต์คันหนึ่ง
แต่ที่น่าตกใจคืออยู่ดีทำไมเครื่องบิน
Landing แล้วมีคนไปอยู่ที่รันเวย์ได้
ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนคนขับรถ
เครื่องบินเล็กเนี่ยชื่อว่าคุณรามสุภา
อายุสี่สิบเก้าปีเป็นน้องภรรยาของคุณเนวิน

เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เออลืมบอกว่าคุณคุณรามเนี่ยแกเป็น
เป็นไฮโซเลยนะเป็นผู้บริหารของ
หรือเป็นบอร์ดของเชียงใหม่ไนท์
คุณสิทธิเดชโดนเครื่องบินชนเสียชีวิต
ขณะวิ่งออกกำลังกายแล้วทำไมคุณลามไปชนเขาได้
นั่นสิคะ ไม่เข้าใจคือตอนนี้ตำรวจกำลังรวบรวม
ข้อมูลหลักฐานอยู่นะครับโดยปกติเวลาขึ้นลงของลันเวย์ตรงนี้
จะมีเจ้าหน้าที่กั้นคือเขาเป็นพื้นที่ค่อนข้างเปิด
เปิดคือสามารถให้คนข้างนอกเข้ามาวิ่ง
มาออกกำลังกายมาเดินเล่นในพิกัดตรงนี้ได้

จะมีการปิดปิดการจราจรแต่ให้เครื่องบินบินลงได้
รอบนี้งงมากว่าทำไมถึงมีคนเดินเข้าไป
แต่แปลว่าอะไรแปลว่าสนามบินยังคงมีการปิดอยู่

แต่เครื่องบินลำนี้ก็มาดีเลกว่าเดิมสักเล็กน้อย
อยู่ในช่วงหัวค่ำแล้วเหมือนประหนึ่งว่าคนเสียชีวิตคุณสิทธิเดช
ไม่รู้ประกาศ ไม่ได้ยินประกาศพอไม่ได้ยินประกาศก็เลยมาวิ่งตามปกติ
แล้วเครื่องบินมาดีเลดีเลคือในช่วงที่มันมืดพอดิบพอดีโอ้โหดังนั้นเนี่ย เนี่ยค่ะ
ชนแบบนี้ ชนเลยฮะชนแล้วดูตัวใบพัดเนี่ย ไอตัวตัวตัวชนเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนี้นะไอภา
อันนี้อธิบายให้ดูเบื้องต้นแต่ตัวชนจริงคือปีกด้านขวา
แล้วปีกด้านขวาชนเนี่ยตัวปีกเองก็มีการพังเสียหายด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ดังนั้นเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยเกิดจากความประมาทของใคร
สนามบินไหมสนามบินทำไมถึงเกี่ยวกับอะไรฮะสนามบินคือการบริหารจัดการการบินขึ้นลง
เกี่ยวข้องไหมหรือตัวคนขับเครื่องบินหรือคนที่เสียชีวิตเอง
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ยืนยันนะครับว่าจะให้ความเป็นธรรมกับคดีนี้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดที่จังหวัดลำพูนฮะ